ก็ต้องถามไปถึงหน่วยงานที่หย่อนยานในการตรวจสอบ
จนสายไฟสายสื่อสารอะไรมันหย่อนลงมาที่ถนน
และนี่ครับคุณมันเกิดอุบัติเหตุจนมีคนตายแล้วนะฮะ
เพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์มาและสายไฟสายสื่อสารมันเกี่ยวรถ
ก็คือคุณลุงรวนถิ่นเกาะอายุหกสิบห้าปีเสียชีวิตคุณดูสิ
เลือดท่วมถนนเลยเพราะว่าที่ศีรษะเนี่ยมีบาดแผลชะกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พิศนุโลกนะครับ
ที่ถนนสายพรมพิรามหนองตมนะครับ
หมู่สองตำบลมะต้องอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
ตำรวจสพพรมพิรามพร้อมด้วยแพทย์เวร
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพิสุนุโลก
มูลที่ประสาทบุญยสถานก็เข้าตรวจสอบครับ
ผู้ตายเป็นคุณลุงวัยหกสิบห้าปีท่านนี้นะครับ

ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่
แล้วก็มีตระก้าขนาดใหญ่ตกอยู่หนึ่งใบนะครับ
จากการตรวจที่เกิดเหตุตำรวจพบสายสื่อสารขาดคุณ

ห่างจากร่างผู้ตายประมาณสิบห้าเมตร
เรื่องต้นตำรวจคาดว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มา
เพื่อซื้อสินค้าในช่วงเช้ามืดแบบนี้

พอถึงจุดเกิดเหตุไม่ทันเห็นสายสื่อสาร
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าเป็นสายสื่อสารของบริษัทใดเนี่ย
มันหย่อนคุณมันหย่อนลงมาตรงถนนแบบนี้
และแน่นอนครับพอมันหย่อนมันก็เกี่ยวมันก็ดึง

และเป็นเหตุให้ศีรษะของคุณลุง
ฟาดกับพื้นถนนอย่างแรงจนเสียชีวิตสลด
คุณเห็นไหมเราเตือนกันบ่อย
เราเห็นข่าวกันบ่อยว่าสายสื่อสารมันเกี่ยวคอ
มันพาดคอจนคอเป็นรอยช้ำเป็นรอยอะไรอย่างนี้

แต่ทีนี้ครับนี่ฮะเป็นเหตุที่มีคนตายแล้วนะครับ
ทีนี้ครับทางตำรวจก็ให้กู้ภัยนำศพ

ก่อนมอบศพให้กับญาติไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
แต่สิ่งที่สำคัญที่ตำรวจต้องตามก็คือ
เรื่องของสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุว่าสายสื่อสารเนี่ย
มันหย่อนลงมาจนเกี่ยวรถเกี่ยวคอคุณลุงจนล้ม
ศีรษะกระแทกพื้นแบบนี้เสียชีวิตจริงหรือไม่
แล้วเป็นสายของหน่วยงานไหน อันตรายไหมล่ะ นะฮะ
เราเคยบอกไว้แล้วว่ากลัวว่าจะเป็นเรื่องของวัวหายล้อมคอก
นะครับดังนั้นความหย่อนยานในการตรวจสอบ

ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะฮะ ใช่ค่ะ